แสงกระสือเธอวันก่อนเปิดตัวโอ้โห
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง

ธรรมดาธรรมดา
บอกเลยนะคะว่ามันเป็นหนังที่แบบว่า

แล้วความดังอะมีภาคสอง

เจอเจเจก็ต้องเมาส์มอยกันนิดนึง

เจเจก็ให้โลเล็กซ์ค่ะนาฬิกาปังมากนะคะ
ซึ่งน้องเจเจนะคะก็บอกว่าผมยังไม่ได้เลยพี่แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ
เลิศเป็นแฟนที่ประเสริฐมีให้บ้างไม่ให้บ้าง
ตอนนี้ก็แฮปปี้ดีครับไม่ได้อยากให้ได้อะไร
แค่วันสำคัญเราอยู่ด้วยกันก็โอเคแล้วนะคะ
ในวงเล็บน่ารักจริงเลยนะคะนี่คนเขียนเขาบอกอย่างนี้

ส่วนเรื่องราวความรักนะคะเผลอแป๊บเดียวก็เข้า
ถูกเลขเจ็ดละเจ็ดปีหลายคนก็เอ๊ะอาถรรพ์หรือเปล่า
และน้องต้าเหนิงตอนนี้ก็คือแบบทำงานหนักมากทั้งคู่เลยนะคะ
จากภาพยนตร์เรื่องแสงกระสือ
ผมก็ค่อนข้างตอนนี้ก็ค่อนข้าง happy ดีครับ
จริงๆผมไม่ได้ไม่ได้อยากได้อะไรด้วย คือผมรู้สึกว่าถ้าเป็นวันสำคัญอย่างเงี้ยแค่แค่ได้อยู่ได้ได้อยู่ด้วย
กันก็โอเคแล้วครับไม่ว่าจะแบบอะสมมติไปกินข้าวหรือว่าจะทำงานส่วนตัวไม่กลัวครับครับผม ไม่เชื่อไม่เชื่อครับผมรู้สึกว่า position ของผมกับหนึ่งตอนเนี้ย มันเป็น มันเป็นมันเป็นคู่ที่แบบว่าทั้งคู่งาน เราเชื่อไหม
ทั้งคู่ที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกันส่วนตัวด้วย

เยอะแวเลียนหลายคนคุณผู้ชม

สาวนิ้งชัญญานางเอกนะคะคุณผู้ชม

ก็เข้าไปรับการผ่าตัดเนื้องอกที่ก้านสมองค่ะ

ด้วยความที่ต้องไปตรวจตรวจตลอดเวลาทุกหกเดือนนะคะ

ปรากฏว่าไปตรวจครั้งล่าสุดเจอเนื้อก้อนเนื้อที่อก

แต่ว่าด้วยความที่เธอต้องผ่าตัดแล้วผ่านเรื่องร้ายมาเยอะ
บอกว่าหนูโปรงแล้วพี่แต่ก็ไม่ท้อนะคะ

ชีวิตที่ผ่านมาหนูก็โชคดีแล้วได้ทำอะไรหลายอย่างละ
ก็ปล่อยวางกับชีวิตมากขึ้นไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
อย่างที่บอกว่าถ้าโดนไปปุ๊บนิ้งตายอย่างเดียว
แต่ว่าถ้ามันยังไม่โตเนี่ยก็ยังใช้ชีวิตต่อไปได้ได้อยู่
จุดประสงค์อะคือพาพ่อกับพ่อกับพี่ชายไปตรวจสุขภาพ ด้วยความที่อยากรู้ร่างกายคนอื่น เพราะว่าเราอะเป็นคนที่ไป เราเจอแจ็คพอตเอง
โรงพยาบาลจะไปฉีดยาแบบแก้ปวดหัวอยู่ดีเราเจอเนื้องอก
เรารู้สึกว่าโหชีวิตมันแบบพลิกอย่างนี้เลยว่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตเราแล้วนี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วนี่รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากแม้ว่าแม้ว่าเนื้องอก
จะฟังดูน่ากลัวมากใช่ป่ะมันอยู่ในตำแหน่งที่น่ากลัวและอันตรายเรายังโชคดีก่อนที่เรารู้มันก่อนแล้วคือหลังจากที่เราเป็นเนื้องอกมันก็นำพาอะไรมานำพามาซึ่งอะไรอีกหลายๆอย่างที่แบบว่าแบบเออถ้าเราไม่เคยเป็นมา
กับการใช้ชีวิตที่แบบว่าแบบใช้ชีวิตเล่นมาโดยตลอด